เรื่องของเพื่อไทยค่ะ คือแคนดิเดตเนี่ยก็ยังไม่จบแหละ รวมถึงสูตรจัดตั้งรัฐบาล ตอนนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเส้นทางวิบากของ ทางเพื่อไทยเหมือนกันนะ จะไปจับกับประชาธิปัตย์ ครับอะฮะครับ อือฮึ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ถ้าก่อติดข่าวตั้งรัฐบาล ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าหยุดพักหยุดตั้งหลัก หยุดพักหยุดตั้งหลักกันใหม่เพราะว่า
ประธานสภาให้เลื่อนการโหวตนายกออกไปก่อนเมื่อวันศุกร์จำได้นะฮะ
ฉะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย การ ฟอร์มรัฐบาลการตั้งรัฐบาล
กำลังถึงจุดที่เข้าได้เข้าเข็ม แต่ว่าพอต้องเลื่อนออกไปก่อน
เลื่อนการโหวตนายกออกไปก่อนการ ตั้งรัฐบาลก็เลื่อนออกไปก่อน
มีเวลาพอหายใจหายคอ ฉะนั้นช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
เรื่องการตั้งรัฐบาลเงียบครับ เงียบรอตั้งหลักกันใหม่
ฉะนั้น ถ้าถามว่าณวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
สูตรการตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งเพราะว่าได้มีเวลาหยุดพักได้มีเวลาที่จะเลื่อนออกไปก่อน
แม้กระทั่งสูตรที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์ ว่าเป็นสูตรที่น่าจะนิ่งแล้ว
คือสูตรเพื่อไทยเป็นแกนหลัก แล้วก็ร่วมกับพรรคเดิม
ที่ลงศัตยบันกันไว้คราวก่อน สี่ห้า พรรค แล้วไปเอาขั้วเก่า
ไปเอาภูมิใจไทยมาไปเอาประชาธิปัตย์มา
ไปเอาชาติไทยพัฒนามาไปเอาเพื่อไปเอาพรรคเล็กที่มีอยู่
แล้วเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย สูตรนี้สองร้อยหกสิบสอง
สองร้อยหกสิบสองเสียงไม่มีลุง เออ
สูตรนี้ก็ทำท่าว่าพอจะไหวถึงแม้เสียงจะปริ่มน้ำ
ไม่มีก้าวไกลไม่มีลุงรวมกันได้สองร้อยหกสิบสอง
แต่ว่าเมื่อวาน ตัวแปรสำคัญคือ
ประชาธิปัตย์ประชุมแล้วองค์ประชุมล่ม
กรรมการบริหารชุดใหม่ยังเข้าไปเป็นเป็นหัวหน้าพรรค
เป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้ ฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ
ประชาธิปัตย์เมื่อวานน่าจะปิดประตูได้ว่า
ยี่สิบเอ็ด เสียงของประชาธิปัตย์ ที่ว่าจะมาร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทย
เป็นเส้นทางวิบาก น่าจะเลิกน่าจะเลิกล้ม
มันมีปัญหาเยอะ ลำพังแต่มีประชาธิปัตย์สองร้อยหกสิบสองเสียง
ก็เสียงปริ่มน้ำอยู่แล้ว แล้วถ้าประชาธิปัตย์ไม่มา ยี่สิบเอ็ด เสียง
ก็แปลว่าสูตรที่ว่านี้ ได้สสรวมแล้วไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งก็เลิกพูดเลือกตั้งรัฐบาล
ถึงแม้ว่าประชาธิปัตย์จะตามมาได้ เกินครึ่งได้เสียงสองร้อยหกสิบสองเสียง
แต่คำถามก็คือว่า สองร้อยหกสิบสอง เสียง
ถ้าเลือกนายกต้องสามเจ็ดห้าขาดไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสิบสองเสียง หนึ่งร้อยสิบสองเสียง
แล้วจะไปหามาจากไหนล่ะครับ จะไปหามาจากไหน
มีอยู่ที่เดียวคือสว สว เขาจะมาโหวตให้
ถึงแม้ว่าไม่มีก้าวไกลแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นคุณเศรษฐา
ถ้าเขาจะโหวตให้เพื่อไทยต้องไปเอาพักลุงมา
จะลุงเดียวหรือสองลุงไม่รู้ แต่ว่าให้เกินสองร้อยห้าสิบ
แล้วสวจะโหวตให้ สูตรนี้ก็กลายเป็นวิบากกรรมกับพรรคเพื่อไทย
เพราะถ้าเป็นอย่างนั้น พักเพื่อไทยก็ตกอยู่ในที่นั่งลำ
บากซึ่งตอนนี้ก็ตกในที่นั่งลำบากแล้วเจอทั้งศึก
นอกศึกใน ในพรรคเองก็มีสส เริ่มแสดงความรู้สึก
ออกมาว่า กลับลงไปในพื้นที่
ชาวบ้านเขาถาม ว่าถ้าพรรคเพื่อไทย
ไปรวมกับสองลุงเขารับไม่ไหว
เพราะว่าสอสอก็เคยไปหาเสียงว่าจะปิดสวิตช์สองลุงสามลุง
อ้าวแล้วมาถึงขั้นนี้ จะไปร่วมกับสองลุงแล้วจะทำยังไง
นี่สสเขาแสดงความห่วงใย ในขณะเดียวกัน
ถ้าไม่ไปเอากับสองลุง จะตั้งรัฐบาลยังไง
จะตั้งรัฐบาลยังไงถึงจะตั้งได้ ในที่สุด
ก็มีเสียงมาบอกว่าถ้าอย่างนั้น
เพื่อไทยอาจจะปล่อยมือ
ส่งไม้ต่อให้พรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคอันดับสาม
มาเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลแทน แล้วถ้าพรรคภูมิใจไทย
มาเป็นผู้จัดรัฐบาลแทนในฐานะพรรคที่ได้เสียงอันดับสาม
คำถามคือ คุณอนุทินจะเป็นนายกเอง
หรือบิ๊กป้อมจะเป็นนายก สูตรรัฐบาลก็มาอีเลยเติก
ค้างคากันอยู่อย่างนี้ ว่าจะเอายังไง
เพราะยังพอมีเวลาที่จะตั้งหลักคิดคุยกันใหม่
รู้แต่ว่าตอนนี้ พรรคเพื่อไทยอำนาจการต่อรองน้อยลง
พอปล่อยมือก้าวไกลออกไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
เหลืออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงหันไปทางไหน
ก็เจออำนาจต่อรองที่เขาเนื้อเหนือกว่า เขาบีบได้มากกว่า
เพื่อไทยต้องอยู่ในฉันฐานะจำนวนมากกว่าถ้าจะเป็นรัฐบาล
และจะเป็นแกนนำและถ้าจะเป็นนายก
ฉะนั้นสถานะของเพื่อไทยตอนนี้ อยู่ในภาวะวิบากกรรม
สะบักสะบอม อาจจะตั้งรัฐบาลได้แต่สะบักสะบอม
ไม่มีสองลุงตั้งไม่ได้มีสองลุงก็สะบักสะบอม
คนจะลงมาบนท้องถนนหรือไม่ก็ไม่รู้ มันจะเกิดวิกฤตทางการเมืองขึ้นมาอีกรอบหรือไม่ก็ไม่รู้
ฉะนั้นนี่คือสถานะทางการเมืองความเป็นไปทางการเมือง
มันก็เหตุเดิมนั่นแหละครับ เหตุเพราะว่ารัฐธรรมนูญไปให้อำนาจสวไว้
ที่ผมพูดแล้วพูดอีกว่าให้อำนาจสวไว้
แล้วให้เขามาเลือกนายกได้เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์
แล้วเป็นยังไงมันก็หนีไม่พ้นก็ต้องมาเจอจุดนี้
มาเจอจุดที่ยักษ์กึกติดกักไปไหนไม่ได้ตั้งรัฐบาลไม่ได้
พรรคที่ประชาชนเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง
ยับเยินด้วยกันทั้งคู่ก้าวไกลนั้นสะบักสะบอมไปแล้ว
ตอนนี้เพื่อไทยกำลังจะเจอวิบากกรรมสะบักสะบอมไม่แพ้กับ เพื่อก้าวไกลหรอกครับ
ฉะนั้น ก็เลยมีเสียงออกมาวันนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะให้ความสำคัญเขาหน่อยนะ
คุณวิโรจน์ลักษณาดีศร คุณวิโรจน์เนี่ยมองในแง่ว่า
ถ้า ก้าวไกลกับเพื่อไทย แล้วก็ห้าหกพรรคเดิม
สามร้อยสิบสองเสียงตอนนี้เหลือสามร้อยสิบ
สามร้อยสิบยังมัดรวมกันได้ อึดกันให้ได้

ร้อยแปดสิบแปดก็ไม่ถึงครึ่ง ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ร้อยแปดสิบแปดไม่มีทางตั้งรัฐบาลได้ขอให้สามร้อยสิบเสียง
ผูกกันให้แน่นอึดกันไว้ดำน้ำไว้อึดไว้
นี่คือสิ่งที่คุณวิโรจน์โพสต์แล้วก็กลายเป็นหัวข่าววันนี้
ก้าวไกลเตือนเพื่อไทยระวังถูกหลอกไปยิงทิ้ง
ถ้าสำนึกผิด คิดได้ต้องกัดฟันลืมแล้วมานั่งคุยกัน
นี่ คุณวิโรจน์เขาโพสต์ เขาบอกว่าเขารู้สึกเป็นห่วง
เหมือนเพื่อนกำลังถูกพวกมันหลอกพาไปปล้น แล้วยิงทิ้งบนภูเขา
ตอนนี้เพื่อไทยมีอำนาจ การต่อรองค่อนข้างจำกัดมาก
ไม่ใช่แค่เสียงในสภาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงแต่สิ่งที่กังวลมากๆคือ
มวลชนคนเสื้อแดงทยอยเดินออกมาจากพรรคเพื่อไทย
ต้องยอมรับกันว่าแต่เดิมสิ่งที่ทำให้พักเพื่อไทย
มีอำนาจต่อรองกับฝ่ายอำนาจเก่าอยู่พอสมควรคือ
มวลชนคนเสื้อแดงที่เป็นเพื่อนแท้
ที่คอยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจ
สลัดพรรคก้าวไกลในครั้งนี้ของเพื่อไทย
นอกจากจะทำให้เสียงในสภาลดลง สองร้อยเก้าสิบสอง เสียง
เมื่อรวมกับก้าวไกลเหลือเพียง
แล้วยังสูญเสียคนเสื้อแดงไปเป็นจำนวนมาก
พรรคเพื่อไทยไม่กลัวหรือ ในวันที่โหวตนายก เพื่อไทยจะถูกพวกหักหลังเสียงสวไม่มาตามนัด แล้วจะทำให้แคนดิเดตของนายกเพื่อไทยได้เสียงน้อยมากๆทำให้ความชอบธรรมทางการเมืองลดลงลงถึงขีดสุด
แล้วท้ายๆก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยเพื่อนรักของผม กำลังตกหลุมพราง ถูกอุบายหลอก วินาทีนี้ก็ได้หวังแต่ว่าเพื่อนจะคิดได้แล้วก็รีบหันหลังวิ่งหนีออกมา
ถ้าเพื่อนสำนึกผิดคิดได้ก็ต้องกัดฟันลืมให้ได้แล้วต้องมานั่งคุยกันใหม่ว่าจะจับมือสู้กับพวกมันยังไงนี่
นี่โพสต์ของคุณวิโรจน์ทั้งหมดนี้ คือความเคลื่อนไหว ในการตั้งรัฐบาล ของวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
เป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่มีความคืบหน้า ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญก็ต้องรอกันต่อไป
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยฮะจับตาเรื่องการมองอย่างใกล้ชิดนะ ช่วงนี้แทบจะไม่กระพริบตาแล้วล่ะนะฮะ